พาไปที่วัดหนองไผ่อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งตอนนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพพยาบาลเหยื่อผู้เคาะร้าย
จากเหตุการณ์กราดยิงนะคะเธอเนี่ยเอาตัวบังกระสุนช่วยลูกสาวอายุสิบเจ็ดปี
ทำให้ตัวเธอเองนั้นเสียชีวิตองค์คมนตรีก็เดินทางไปเป็นประธานนะคะ
มีนายกรัฐมนตรีและคณะที่เดินทางไปร่วมงานด้วย
เราไปติดตามบรรยากาศสดนะคะจากคุณปิยชาติคงถิ่น
รายงานสดมาจากวัดหนองไผ่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเชิญเลยค่ะ
นางสาวอภิกษณาภาขันผักแว่นเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงที่ห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในวันนี้ได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้องค์คมนตรีเป็นประธานในพิธีครับ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายอัฐนิธิดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
ไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางสาวอภิกษณาภาขันผักแว่นอายุ สี่สิบห้า ปี
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงบริเวณชั้น จี ของห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมคณะได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วย สำหรับนางสาวอภิกษณาภาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
จากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลก่อนจะเข้าทำงานเป็นพนักงานราชการของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
โดยวันเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับลูกสาวที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชหลังเรียนพิเศษเสร็จ
แต่ได้ไปประสบเหตุการณ์ยิงจึงเข้าไปหลบในห้องแช่เย็นจนถูกผู้ก่อเหตุยิงเสียชีวิต
ส่วนลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย
ให้การสนับสนุนกำลังพลและให้การช่วยเหลือจัดงานศพ ให้เป็นอย่างดี

ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีบวชหน้าไฟกำลังพลจำนวน สามสิบ นายที่อุโบสถ
วัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา
จากนั้นได้นิมนต์สามเณรหน้าไฟ แยกไปตามพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ณเมนในพื้นที่ต่างๆจำนวนสิบสองวัด ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชน สำหรับผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลาบปลื้ม
มาสู่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดไม่ได้
ปิยชาติคงถิ่นรายงานสดจากวัดหนองไผ่จังหวัดนครราชสีมาครับ